เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ว้าว
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนพริกไทยพันซีลอน
ในพื้นที่หมู่สองตำบลเวลุอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่ใช้พื้นที่ประมาณหกไร่ปลูกพริกไทยประมาณ สองพันสองร้อย ต้น

พริกไทยสามารถปลูกได้ง่ายและใช้พื้นที่ไม่เยอะ
แต่ต้องปลูกในพื้นที่ที่อากาศไม่ร้อนมาก
และต้องเป็นพื้นที่เรียบไม่เป็นเนินเขา
เพราะจะได้เก็บผลผลิตได้ง่ายนั่นเองครับ

ปลูกพริกไทยเยอะขนาดนี้ดูแลยังไงครับ
ปล่อยน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนผลไม้ทั่วไปก็ใส่ปุ๋ยพ่นยา
ปีที่สองก็ให้ผลผลิตแล้วครับ

ถ้ามันไม่มีโรคของพริกไทยเข้า
เมื่อผลผลิตออกมาให้เก็บเกี่ยวแล้วนะ
คุณสมบัติจะจ้างคนงานในหมู่บ้านมาเก็บ
ในราคากิโลกรัมละสิบสามบาท
และจะเก็บเฉพาะเมล็ดแก่เท่านั้นครับ
เมื่อเก็บเสร็จแล้วแล้วนำไปปั่นก้านออก
แล้วส่งขายในกิโลกรัมละสองร้อยบาท

แล้วนำไปตากแดดจนพริกไทยแห้ง
จะขายได้กิโลกรัมละสามร้อยบาท

สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณพี่สมบัติปีละเท่าไหร่ครับ
ว้าวกำไรครึ่งล้านเลยนะครับ
ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ